เอาล่ะก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมด
ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ชอบทานเมนูเส้นเนี่ยเยอะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งเมนูครับ

ร้านนี้เลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมะ

ใกล้ตลาดทรัพย์ทวีริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีอำเภอเมือง
กำนันออสหรือว่าพี่ธวัชชัยเดชคงเจ้าของร้านวัย ห้าสิบสอง ปีก็เล่าว่า ตัวเองนะเคยเป็นกำนันตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่แหละครับ แกก็หันมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือได้นานร่วม สิบ ปีแล้ว
เริ่มแรกเลยขายอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลอ่างทอง
โอ้โหเขาบอกว่าใช้สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยนะครับ
มาจากก๋วยเตี๋ยวเรือบุญเลิศสิงห์บุรี

แต่ว่าพอได้สูตรนี้มาขายที่อ่างทองครับ
เขานำชื่อครูบาอาจารย์ที่นับถือเนี่ยนำมาใช้เป็นชื่อร้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ที่มาที่ไปก็มาจาก สูตรของก๋วยเตี๋ยวเรือบุญเลิศสิงห์บุรีนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือมะนี่ชื่อว่ามะนะไม่ใช่อิสลามนะครับบางท่านไม่เข้าใจคิดว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงๆเราเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเรารส สูตรพิเศษก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับซึ่งเป็นใช้คั่วตับมาทำเป็นหมูเปื่อยหรือว่าหมูหมูตุ๋นนะครับรสชาติอร่อยคุณภาพนุ่มนะครับ อ่า
ย้ำกันนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวมะ
แต่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ
ก็คือจริงจะตั้งชื่อยาวแหละ
ว่าก๋วยเตี๋ยวมะมะมะมะมะหมูหมูหมู
มันชื่อมันยาวไปไง เอออันนี้สั้นดี มะ หมูก็สั้นนะก๋วยเตี๋ยวเรือหมู มันจะได้แปลกหู
แปลก ตาหน่อยคนจะได้จำ ไม่อิ่มก็สั่งอีก เขาบอกว่ารสชาติมันจะกลมกล่อมมากเลยนะครับหอมอร่อยแล้วก็มีสโลแกนว่าแซ่บก่อนปรุงนั่นหมายความว่า อ๋อ มะอิ่ม จ้ะ ค่ะอ๋อ

มาอร่อยแล้วทั้งนั้นทั้งนี้ชิมก่อนถ้าหากยังไม่ถูก
ใจก็ค่อยเติมไปทีหลัง ค่ะได้ได้ได้นี่เมื่อสักครู่เห็นขั้นตอนการปรุง อ่าเป็นไงล่ะอุ้ยแล้วสีมันข้นขนาดนี้เนี่ย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือชั้นดีเลยทีเดียวผมบอกเลย
แล้วที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงนะ

แต่ถ้าพิเศษก็คือเหมือนเบิ้ลขึ้นมาเลยเป็นชามใหญ่เลยนะ

อย่างคุณชนะสองเบิ้ล

เพราะว่าความอร่อยนี่มันสุดยอดจริงนะครับ

นะครับไปกันได้ทุกวันเลยครับ
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ร้านนี้ก็มีสถานที่จอดรถสะดวกสบาย

บางร้านนี้ไปไม่มีที่จอดรถนะ
แต่ว่าร้านนี้เขามีที่จอดรถให้อำนวยความสะดวก

ไปลิ้มรสความอร่อยกันได้นะครับ